กับข่าวนี้เขาบอกว่าอนาคตกำลังจะสดใสปังเฮงกว่าเดิมนะคะ
สำหรับนี่น้องเจมส์ธีรดลคนนี้เลย

ไม่คือจริงปกติการหมดสัญญาของดาราบางทีนาดาวไปเลย
ก็หมดสัญญาการเป็นศิลปินในสังกัดนะคะ
ก็ให้เหตุผลว่าเขาอยากจะออกไปทำงานเพลง
แล้วก็เป็นศิลปินควบคู่กันไปกับงานแสดง
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ไปกันแบบล่ำลาไม่ดีนะคะ
มีการเข้ามาปรึกษาพี่ในสังกัดแล้ว
แล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าอยากจะให้เจมส์เนี่ยไปลองทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ตั้งใจค่ะ
ส่วนงานแสดงที่เหลือหรือว่างานต่างที่ค่ายรับไว้ให้ก่อนหน้านี้
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดก็คือปกติการหมดสัญญาเนี่ยเอาพูดง่ายนะคะ
หลายคนปันหมดไปก็คือไปเลยไม่มีจดหมายออกมา
มีจดหมายออกมาอย่างนี้หลายคนสงสัยว่ามันมีปัญหาเหรอ
ที่สำคัญก็คือที่ผ่านมาทางค่ายเขาก็ป้อนงานตลอดเลย
อ่านไปตั้งแต่ต้นจนจบนะท้ายเนี่ยต้นสังกัดเขาบอกว่า
ขอบคุณที่ตลอดเวลาได้ร่วมงานกับเจมมา
เพราะเจมส์เองก็ทำงานด้วยความตั้งใจพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลย
และนับจากนี้ไปค่ะพี่นาดาวก็จะเป็นกำลังใจให้กับน้องเจมส์เสมอนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามไปแล้วทางอดีตต้นสังกัดอีกครั้ง
เพราะว่าน่าจะจับสังเกตกันได้เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
เจมส์เองก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กดันคนหนึ่งของค่ายเลย
งานดังมากทั้งงานละครอย่างที่พี่แจ๊คบอกเนาะ
บายนายอีกนะคะครบเซตเลยทีเดียวคือมีงานให้น้องเนี่ยได้พิสูจน์ฝีมือหลายทางด้วยกันนั่นเองนะคะ
แล้วทำไมถึงไม่ต่อสัญญาก็น้องเขาก็มีคำตอบให้แล้วเหมือนกันนะคะ ใช่นะคะ
คือมันมีข่าวว่าคือเหมือนทะเลาะกับนาดาวแล้วจะไปอยู่โฟวันวัน
นาดาวเนี่ยเขามีศิลปินในค่ายแกมมี่ทำนงทำหนังแล้วเขา
ร่วมกับบริษัทหนึ่งชื่อบริษัทโฟนาล็อกขออภัยโฟนมานั้นของพี่กึ้ง
โฟนาล็อกแล้วก็ทำโปรเจกต์นายแล้วก็มีปอเช่ด้วย
ปอเช่ไม่ตอบแต่ว่ากัปตันนะคะกัปตันชนลทรตอบค่ะ
ตอบบอกว่าเจมส์มาบอกนางคนแรกเลย

เดี๋ยวไปฟังสองเพื่อนซีนะคะเปิดใจถึงเรื่องเจมส์ธีรดลย้ายค่ายค่ะ
ยังบอกไม่ได้ครับมันจะมีหลายอย่างครับผม แล้วที่เต้นเกาหลีตอนนี้ซ้อมเป็นยังไง
ผมก็รู้สึกว่าไปเปิดประสบการณ์ต้องรอทางแถลงข่าวครับ

อาจจะมีคนเดียวบ้างมั้งอาจจะมีหลายคนบ้างมั้งอะไรอย่างนี้ครับ
จริงบอกผมบอกผมคนแรกเหมือนเข้าใจพี่เขาแหละครับ
ผมว่าพี่เขาก็มีเหตุผลทุกคนก็มีเหตุผลแบบเดินไปในทางที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว
ผมไม่รู้นะแต่ว่ารู้สึกไม่มีปัญหาอะไรครับ
ใจหายดีเพราะว่าเหมือนแบบเราอยู่นาดาวกันมาเราก็มีเราก็เหมือนเจอสี่ห้าคนนี้ตลอดไง
แล้วพอเหมือนแบบ หลังจากนายไปนายก็เริ่มไม่ค่อยได้เจอกัน
จนแบบวันนี้แบบอาจจะแบบไม่ได้เจอกันแบบบ่อย
ต้องรอให้รอลุ้นกันนานค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ น้องเจมส์ก็ได้โพสต์ไอจีอธิบายเลยค่ะ
ก็เล่ามาขอบคุณด้วยนาดาวให้งานมาตลอด ห้า ปีนะคะ เยอะมากจริงๆ คือเยอะมากเยอะกว่าคนอื่นนะคะ
แล้วก็เขามีความฝันนะคะที่จะไปเป็นนักร้องนักเต้นเพราะว่าเขาชอบเต้นด้วย
ลุคดูสไตล์เขาคือแบบสไตล์แบบเกาหลีเลยนะสายฝ่อเขาก็ทำได้คือทำได้หมดเลยอะเจมส์อะ
แต่ว่าจะไปอยู่ค่ายนะคะโฟนาล็อกอย่างที่เขาเมาส์กันหรือเปล่าค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอฟังน้องเจมส์เปิดใจกันอีกทีละกันนะคะ
ค่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป